ก็คือน้องเอิญนะคะเพื่อที่จะมาร้องขอความยุติธรรม

เคยเข้าฝันแล้วครั้งหนึ่งระบุว่าถูกผู้ชายใจดีฆ่าตาย
มีการระบุผู้ต้องสงสัยด้วยว่าชื่อย่อผู้ชายใจดีคนนี้ชอช้าง
จริงเพื่อนเขาทราบดีแต่ยังไม่กล้าพูดเต็มปากก็เลยให้ชื่อย่อคือชอช้าง ชอช้าง
ภาพที่เห็นนี้เป็นภาพตอนน้องเอิญเนี่ยนะคะ
ร้องไห้หวาดกลัวเพื่อต้องการสื่อสารอะไรบางอย่างกับครอบครัว
ครอบครัวเชื่อว่าแบบนั้น ผู้สื่อข่าวไปพูดคุยกับนางสาวอังคณาจันมั่น
แล้วก็เป็นแม่ของน้องเอิญวัยสิบเอ็ดปีคนนี้บอกว่า
ส่วนตัวเชื่อนะคะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับน้องเอิญเนี่ย
โดนผู้ชายใจดีฆ่าตายถามต่อเลยว่าผู้ชายใจดีเนี่ยเป็นใคร
แล้วก็เอาแต่ร้องไห้สะอึกสะอื้นไปหมด
ขณะที่ความเห็นส่วนตัวของเธอนั้นความสงสัยและความมั่นใจ
ใช้ชื่อย่อว่าชอช้างบอกว่าเท่าที่รู้จัก
ไม่เคยเห็นทั้งสองคนทะเลาะกันเลยแต่ก็ไม่แน่ใจว่าเพราะความหึงหวง
ก็ไปถามเลยผู้ชายชอช้างคนนี้คนที่ถูกพาดพิงเป็นผู้ต้องสงสัยอืม
ล่าสุดเขาให้ข้อมูลมานะคะกับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีบอกว่า
สงสัยเรื่องรถบ้าง สงสัยเรื่องอะไรต่อมีอะไรบ้างนั้นอืม
เขาบอกว่าตัวเขานี่แหละที่เป็นคนเล่าให้เจ้าตัวฟังเอง
โดยที่เจ้าตัวไม่รู้เรื่องราวจริงๆทั้งหมดแล้วก็เอาไปพูดให้ตัวเองเสียหายนะคะ
ทุกคดีนะต้องรอความคืบหน้าในการสรุปของตำรวจอีกทีนึง หวังว่าจะจับได้ในเร็ววันนะฮะ